ตอนนี้ช่วงที่ทุกอย่างมันหยุดชะงักเป็นการล็อกดาวน์ประเทศเนี่ย
มีปัญหาหนึ่งเกิดขึ้นกับคนทุกเพศทุกวัยทุกหย่อมย่า
ค่ะ อ๋อใช่ ผมค่ะ ผมมันยาว ไม่รู้จะไปตัดที่ไหน
คือจะตัดเองก็เกรงใจผมตัวเองอะเนาะ
ตัดไปแล้วมันก็ไม่ได้เข้า มันจะออกมาแบบไหน
ใช่แล้วตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้มีการผ่อนผันว่าจะให้เปิดร้านตัดผมใดนะคะ
หลายคนผู้หญิงยังไม่เท่าไหร่เพราะรวบได้
ผู้ชายเนี่ยหุยบ่นรำคาญกันเยอะมาก

ที่จังหวัดเลยค่ะมีหมู่บ้านหนึ่งเขาเปิดตัดผมให้ฟรี
ห่างกันไปเลยสองเมตรโอ้ยเออจะได้ป้องกันการแพร่ระบาดของ
แต่คนตัดกับคนถูกตัดนี่ห่างกันสองเมตรไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคะก็เนี่ย
มายืนรอเข้าคิวตัดผมกันกับช่างตัดผมของเทศบาลตำบลด่านซ้ายนะคะ
น่ารักมากเขาก็มาเปิดให้บริการรับตัดผมฟรีถึงในหมู่บ้านเลย
ช่วงโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านเขาลงมติกันแล้วนะ
สมัครใจปิดหมู่บ้านแล้วก็ร้านตัดผม
ไม่ต้องให้บริการตามที่รัฐบาลประกาศมานั่นแหละ

เอ่ยชาวบ้านเอ่ยผมมันยาวขึ้นทุกวันนะคะ
ประเทศล็อกดาวน์แต่ผมมันไม่ล็อกด้วยอะ

เลยมีการประสานขอช่างตัดผมจากเทศบาลตำบลด่านซ้าย
ให้มาช่วยหน่อยเถอะตัดผมชาวบ้านฟรีหน่อยได้ไหม
แต่มีข้อแม้นะใครอยากมาตัด
หรือใครอยากมารับการตัดผม
ต้องสวมหน้ากากอนามัยต้องตรวจวัดไข้

แล้วก็นั่งรอที่เก้าอี้เว้นระยะห่างสองเมตร
ถ้าใครสามารถผ่านเกณฑ์เหล่านี้ได้ คุณจะได้รับการตัดผมอย่างแน่นอนนะคะ
ก็ถือว่าเป็นมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค
หลังตัดผมเสร็จชาวบ้านที่มาใช้บริการก็ต้องล้างมืออีกครั้งนะ
ส่วนช่างตัดผมต้องวัดไข้แล้วก็ทำความสะอาดเครื่องมือทุกครั้งที่ตัดเสร็จไปหนึ่งคน
ยุ่งยากเหมือนกันแต่ก็อดทนกันหน่อยแล้วกันนะคะช่วยช่วยกันเนาะจะได้แบบ
มีสุขภาพจิตที่ดี มีสุขภาพผมที่ดี แล้วก็ป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ด้วย
ก็มีมาตรการต่างๆกันออกไปคืออย่างที่บอกแหละบางทีเนี่ยร้านบางร้านธุรกิจบางแห่งในต่างประเทศ
คือเขาก็อนุโลมให้เปิดได้แต่ก็ยังคงต้องมีมาตรการเว้นระยะห่างหรือจัดคิว
ไม่ให้เข้าไปรอคิวในร้านจำนวนมากด้วยนะคะ